ประชาชนที่อยู่ข้างล่างนะคะที่เป็นผู้ชุมนุมเนี่ย
ก็ได้มีการพูดถึงทั้งในเรื่องของการร้องเพลง
มีการร้องเพลงเพื่อผ่อนคลายแล้วก็มีการเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีออกไป
ซึ่งก็มีการตะโกนสลับกันกับการร้องเพลง
ทำให้มอบที่อยู่บริเวณแยกบางนาตรงนี้นะคะดูไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะคะ
แต่ทีนี้ค่ะให้ไปดูบรรยากาศสดเลยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีการใช้ไฟจากโทรศัพท์มือถือนะคะ
เปิดไฟขึ้นมาค่ะแล้วก็ทำเหมือนทะเลดาวนะคะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่ทาง แกนนำนะคะได้มีการบอกให้ประชาชนนะคะ
ผู้ที่ชุมนุมอยู่ตรงนี้เนี่ยได้มีการทำกิจกรรมตรงนี้นะคะ
อย่างที่เห็นค่ะตรงนี้คือทะเลดาวนะคะที่เป็นไฟมาจากมือถือนะคะ
แต่ว่าในขณะที่มือกำลังสายให้เห็นถึงดวงไฟที่กำลังขยับไปขยับมานะคะ
ปากของผู้ชุมนุมค่ะตามที่ได้ยินตามเสียงเลยนะคะก็คือออกไปออกไปนั่นเองนะคะ
ซึ่งตรงนี้ค่ะผู้ชุมนุมนะคะก็มาถึงตรงนี้เนี่ยประมาณสักสี่โมงเย็นได้ค่ะ
จากจุดนั้นมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงค่ะก่อนที่จะมาปั่นอยู่ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้นี่ก็คือบริเวณแยกบางนานะคะทางฝั่งถนนสุขุมวิทขาออกค่ะ
ซึ่งตรงนี้ทางผู้ชุมนุมก็ได้มีการนั่งนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ
แล้วก็ในบริเวณรอบนั้นนะคะทั้ง ในส่วนของสะพานลอยนะคะ
แล้วก็คอยร่วมดูบรรยากาศชุมนุมครั้งนี้ด้วยนะคะ
ขณะที่บรรยากาศรอบๆค่ะในส่วนของการจราจรนั้นก็ยังสามารถทำได้ตามปกติ
ยกเว้นในส่วนของสุขุมวิทขาออกเท่านั้นเองนะคะ
ขณะที่ตัวของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยก็ได้มีการนะคะ
เฝ้าสังเกตการณ์อยู่รอบๆด้วยโดยตรงนี้เนี่ยก็เป็นพื้นที่ของสภ.บางนานั่นเองค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดนะคะของพื้นที่แยกบางนาตรงนี้นะคะ
ถ้ามีอะไรคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะรายงานเข้าไปค่ะเกมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากแยกบางนาค่ะ ขอบคุณครับคุณเกมิกา